คุณผู้ชมคะแม้ว่าคุณโอวรุธค่ะจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับนะคะ
แต่ว่าช่วงชีวิตของคุณโอค่ะก็มีการผ่านชีวิตมาหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของเขาเนี่ย
คือการได้ไปอยู่บนสูงสุดเลยค่ะของวงการบันเทิงไทย
ก็คือเป็นพระเอกนะที่คนไทยนิยมชมชอบมากเลยในยุคหนึ่งค่ะ
หลายคนนะคะที่ติดตามข่าวของพี่โอค่ะ
อาจจะนึกภาพไม่ออกนะว่าช่วงที่พี่โอนั้นดังมากๆเป็นยังไง
บันเทิงไทยรัฐวันนี้ค่ะได้มีโอกาสพูดคุยกับอดีตคนดูแลพี่โอ
ในช่วงนั้นนะคะชื่อว่าณจุ่นสำรานบุญทวมค่ะ
ณจุดนั้นเล่าว่าร่วมงานกับพี่โอนะมาร่วม สิบ ปีแล้ว
แล้วก็ผูกพันเป็นเพื่อนมาเกินครึ่งชีวิตแล้วด้วย
รับเลยค่ะว่ายุคนั้นชื่อของโอวรุษดังมาก
วันหนึ่งค่ะทำงานหลายอย่างเลย
โชว์ตัวแต่ละที่นะคะมีพ่อแม่พี่น้องแห่ไปรอดูกันมากมาย
ที่สำคัญค่ะแม้พี่โอจะดังขนาดไหนนะแต่ก็เป็นคนที่ติดดินคนหนึ่งเลยค่ะ สมัยช่วงนั้นการดูแลพี่โอเป็นยังไงบ้าง บูมมันดีดีมากเลยงาน
การเยอะมาก วันหนึ่งต้องทำอะไร ไม่ทำอะไรก็ คอยมีหน้าที่จะต้องบังคับให้เขาไปทำถ่ายละครตอนเช้าใช่ไหมเป็นคนวิ่งคอยวิ่งรับเช็ครับอะไรให้เขาเหมือนกันนะก็งานบางที วันจันทร์บางทีวันอาทิตย์นะเราควรจะได้หยุดก็ไม่ได้หยุด
ตอนนั้นงานเต็มงานเต็มเลย
เวลาไปไหนมาไหนประชาชนอ้อมล้อมไหมครับ
อ้อมล้อมแล้วเขาเป็นคนแบบง่ายเหมือนกับพี่โน่อย่างนี้
แต่ถ้าติดดินเขาจะไม่ค่อยถือตัวอะไรแบบนี้นึก
จะกินอะไรไปตลาดบางทีก็ไปหาซื้อกับข้าวเขา
แบบมันก็น้ำตามันก็ไหลออก

เพราะว่าสมัยก่อนโซเชียลมันยังไม่มี
อยากจะเจอดาราทีก็ต้องตามไปดูกันตามงานแบบนี้แหละค่ะ

อยู่ในดวงใจของคนไทยตลอดไปเช่นกันนะคะ